มิติใหม่ของการขายประกันค่ะเวลาเราซื้อประกัน
เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานขายประกันก็จะเอากรมธรรม์มามอบให้ ใช่ครับ
ก็จะมีการยืนถ่ายภาพกรมธรรม์กันแต่ว่าจุดที่ชาวเน็ตเขาเห็นภาพมอบกรมธรรม์เนี่ย
มันหลุดโฟกัสไปด้านหลัง ประเด็นคือด้านหลังอะมีไฟลุกไหม้แบบเนี้ยทำไมฮะ
คือเหมือนไฟไหม้ด้านหลังเขาก็งงว่านี่คือประกันชีวิตหรือว่าประกันอัคคีภัยคะ
กลายเป็นไวรัลบางคนบอกว่าดับไฟข้างหลังก่อนไหมคุณพี่
คือทำปุ๊บจะใช้ปั๊บเลยเหรอครับพี่หรือยังไงเนี่ย
คือหลายคนก็แบบงงมากว่าทำไมถึงไม่ไปดับไฟหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านหลัง
ขณะที่กำลังมีการถ่ายภาพมอบกรมทันอยู่แบบนี้
หลายคนแชร์ไปเลยชาวเน็ตก็บอกว่าดับไฟข้างหลังก่อนไหม

บางคนก็งงว่าเอ๊ะนี่คือขายประกันปุ๊บเคลมปั๊บเลยหรือเปล่า
นี่ทำประกันอัคคีภัยไหมหรือยังไง
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้กันแล้ว
ที่ร้านขายอาหารตามสั่งจุดที่มีการถ่ายภาพมอบกรมธรรม์เมื่อสักครู่นี่แหละนะคะ
เป็นร้านตาชูวัดท่าช้างค่ะในพื้นที่จังหวัดชัยนาท
แล้วก็ได้พบกับเจ้าของโพสต์นะคะเจ้าของภาพนี้
คือคุณสุทัศน์วัยยี่สิบหกปีเขาเป็นตัวแทนขายประกัน
เขาเล่าว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปร้านอาหารตามสั่งตรงนี้แหละ
เป็นร้านที่เขากินมาตั้งแต่เด็กเลย
แล้วเมนูประจำเมนูขึ้นชื่อเมนูยอดฮิตของร้าน
ก็คือเมนูผัดไฟแดง
นี่ อะไรแบบนั้นผัดไฟแดงเป็นเรื่องปกติเวลาผัดไฟกิมมิคของเขาอยู่ที่ว่า ผัดผักบุ้งไฟแดงกระเฉดไฟแดงแบบนี้
ไฟมันจะแบบลุกวึบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ก็เข้าใจหลายร้านก็เป็นแบบนั้นแต่มันต้องถึงขั้นไหม้หลังคาเลยเหรอครับพี่
แล้วก็ไฟติดอยู่บนหลังคาแบบนี้แล้วสักพักเองก็หายไปคือ
จังหวะที่ไปตรวจสอบดูทีมข่าวบอกว่าเหมือนมีคราบน้ำมันติดอยู่ด้วยนะบนหลังคา

ใช่ค่ะแล้ววันนั้นก็คือเป็นจังหวะที่เขามามอบตัวกรมทัน
แล้วก็ถ่ายภาพไปแล้วด้านหลังก็มีการประกอบอาหาร
ตัวเมนูผัดไฟแดงนี่แหละไฟก็เลยแบบลุกฟู้ขึ้นแบบนี้นะคะ
ลองฟังเสียงหนุ่มขายประกันหน่อยค่ะ
ที่จริงก็คือมาเซ็นเล่มกรมธรรม์เนี่ยครับตามปกติก็ขายเป็นประกันชีวิตครับ
แล้วทีเนี้ยของผมคือเวลาเราเซ็นเสร็จแล้วจ่ายเงินจ่ายเบี้ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็จะถ่ายรูปกับลูกค้าครับก็เหมือนเป็นการเก็บผลงานเก็บอะไรอย่างนี้ไปด้วย
เพื่อเอาไว้ให้ลูกค้าคนต่อไปดูครับ
แล้วก็ทีนี้ตอนเขาเรียกว่าอะไรนะตอนถ่าย
ก็คือลุงแกก็ทำกับข้าวไปด้วยแล้วด้วยความที่น่าจะเป็นเมนูไฟแดงครับ
ก็เลยภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะ
หลังจากที่มีการโพสต์ภาพนี้ออกไปเห็นบอกว่าคนติดต่อมาซื้อประกันเยอะมากเลยนะคะ
อยากซื้อประกันกับเขาเยอะมากเลยจนเป็นไวรัลแบบนี้
แต่ชาวเน็ตก็บอกว่านอกเหนือจากประกันชีวิตลองหาซื้อประกันอัคคีภัยเพิ่มดีไหม
ทางเจ้าของร้านเองก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติแหม
ที่แล้วเนี่ยเหมือนแบบเพิ่งมีการเปลี่ยนหลังคาไปแล้วนะ

ใช่ค่ะแต่รอบนี้ก็คือกลายเป็นว่า
ก็เป็นเรื่องปกติที่ทางร้านเขาก็ทำจนเคยชินอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่ลูกค้าก็จะพบเห็นอยู่แล้ว

งั้นจะต้องเปลี่ยนหลังคาทุกเดือนนี้ไม่ได้นะ
ถ้าทำเมนูไข่เจียวจะไม่เกิดภาพแบบนั้นนะ